ไปดูเรื่องของการมอบรางวัลรางวัลหนึ่ง
ซึ่งจะเป็นขวัญและกำลังใจให้กับคนทำงานด้านข่าวนะครับ
อย่างพวกเราทุกคนด้วยรวมถึงการนำเสนอผลงานให้คุณผู้ชมได้รับทราบกันหน้าจอนะครับ
ซึ่งรางวัลแสงชัยสุนทรวัฒน์
เมื่อวานนี้นะครับทางไทยรัฐทีวีของเรา
ได้รับรางวัลแสงชัยสุนทรวัฒน์จากข่าวเหตุการณ์โทรทัศน์ยอดเยี่ยม
ประเภทข่าวรายงานสดยอดเยี่ยมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ จากเหตุการณ์
แล้วก็ที่นำเสนอข่าวการปะทะเดือดระหว่างเจ้าหน้าที่ตำรวจกับพระครับ
เราย้อนไปดูการรายงานสดในครั้งนั้นหน่อยหากจำกันได้ผู้สื่อข่าวของเรา
โอ้โหอยู่ในวงล้อมเบียดไปเบียดมาโดนฝั่งนั้นเบียดฝั่งนี้เบียด
เป็นเหตุการณ์ที่วุ่นวายมากผู้สื่อข่าวของเราก็คือ
คุณระพีพันธ์เรือนศรีย้อนไปดูเหตุการณ์การรายงานสดครั้งนั้นหน่อยฮะ
หน้าที่ของพุทธศาสนานะครับ พระผู้นำก็ยังคงประกาศต่อเนื่องนะคะของเรานะครับ ตำรวจก็กันนะคะตอนนี้ประชันหน้ากันนะคะ
ตอนนี้เผชิญหน้ากันแล้วนะคะในส่วนของ พระภิกษุสงฆ์นะคะก็ คล้องแขนกันนะคะคล้องแขนในการทำเป็นโล่ค่ะ
ซึ่งพระผู้นำก็บอกว่าถ้าออกไปได้ให้ออกไปเลย

มากๆทั้งผู้สื่อข่าวของเราทั้งช่างภาพของเรารวมถึงสำนักต่างๆเนี่ยโอ้โหอยู่ท่ามกลางเขาเรียกว่าเหตุการณ์ที่ชุลมุนจริงๆนะครับ
นี่แหละฮะเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้การรายงานสดของไทยรัฐทีวี

ข่าวเหตุการณ์โทรทัศน์ยอดเยี่ยมประเภทข่าวรายงานสดยอดเยี่ยม
ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยการรายงานสดของนางสาวระพีพันธ์เรือนศรี
ซึ่งนางสาวระพีพันธ์เรือนศรีผู้สิทธิ์ข่าวไทยรัฐทีวีของเรา
เปิดเผยถึงการทำหน้าที่ในวันนั้น
และความภาคภูมิใจที่ได้รับรางวัลครั้งนี้นะครับ
ด้วยความที่มันเป็นเหตุการณ์ความขัดแย้งเราจะต้องเป็นกลางมากที่สุด
และนำเสนอข้อมูลทั้งสองฝ่าย
ก็คือต้องนำเสนอทั้งฝ่ายที่เป็นพระสงฆ์รวมไปถึงศิษยานุสิต
รวมไปถึงฝ่ายการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจให้เห็นว่า
แต่ละฝ่ายเนี่ยเขามีภาพออกมาเป็นยังไงเขาดำเนินการอะไรบ้าง
โดยที่เราไม่ไปตัดสินแต่ให้คนดูเป็นคนตัดสินเองค่ะ
คือภูมิใจมากสำหรับรางวัลแสงชัยสุนทรวัฒน์นะคะ
เพราะว่าเป็นรางวัลที่ทรงคุณค่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งในอาชีพสื่อมวลชน
ที่เราทำมาก็เข้าสู่ปีที่เก้าปีที่สิบแล้ว
เป็นรางวัลแรกของชีวิตเลยทีเดียว
ก็จะทำหน้าที่สื่อมวลชนตรงนี้ค่ะ
ให้ดีที่สุดเป็นกลางแล้วก็นำเสนอข้อเท็จจริง
ตีแผ่ให้ประชาชนแล้วก็เป็นที่พึ่งของสังคมค่ะ
คือไทยรัฐทีวีของเรานะเวลามีเหตุการณ์สดเนี่ย
ก็จะนี่เลยนำเสนอเรื่องราวสดเลย
ผู้สื่อข่าวของเราก็พร้อมที่จะลุยเต็มที่ในทุกเหตุการณ์

ยังมีผู้สิทธิ์ข่าวอีกหลายคนที่เป็นผู้สิทธิ์ข่าวภาคสนาม

ส่วนช่องอื่นนะฮะก็ได้รับรางวัลกันเช่นเดียวกันนะครับ
ข่าวเหตุการณ์โทรทัศน์ยอดเยี่ยมประเภทข่าวเหตุการณ์
ตกเป็นของสถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง
เจ็ด นาทีระทึกจับกลุ่มคนร้ายค้ายาเสพติดกระหน่ำยิงตำรวจชาวบ้าน
ขณะที่รางวัลข่าวโทรทัศน์เชิงสืบสวนในปีนี้
ไม่มีผลงานใดได้รับรางวัลยอดเยี่ยมนะครับ
มีเพียงรางวัลชมเชยก็คือทวงคืนทับหลัง
จากสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง๓
สำหรับรางวัลสารคดีเชิงข่าวโทรทัศน์ยอดเยี่ยมประเภทรายการ
โดยมีรางวัลชมเชยสองรางวัลได้แก่ข่าวสวยแรงงานต่างด้าว
แล้วก็ข่าวระเบิดแก่งคอนผีหลงกระทบวิถีริมโขง
จากสถานีโทรทัศน์สปริงนิวด้วยนะครับ
สำหรับประเภทสกรูปข่าวไม่มีผู้ใดได้รับรางวัลยอดเยี่ยม
ก็มีแต่รางวัลชมเชยก็ตกเป็นของสถานีโทรทัศน์สปริงนิว
จากข่าวผลกระทบจากความเปลี่ยนแปลงในแม่น้ำโขง
แล้วก็รางวัลชมเชยของประเภทรายงานสด
อีกหนึ่งรางวัลก็เป็นของสถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่องเจ็ด
จากเหตุการณ์สถานการณ์น้ำท่วมทัพสแก่อ่วมน้ำป่าไหลหลาก
ยินดีกับทุกช่องข่าวด้วยนะฮะ
ค่ะ แล้วก็คุณผู้ชมนะคะก็ส่งไลน์มาหน้าจอ
ขอแสดงความยินดีกับไทยรัฐทีวีที่ได้รับรางวัลในครั้งนี้ด้วย